มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับหนุ่มพิการทางสายตานะครับ
ที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงมา

ของอาคารแห่งหนึ่งที่ย่านรัฐพร้าว

ร่างของนายสมานกำลังสินหนุ่มพิการทางสายตา
นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าคอนโดแห่งหนึ่ง
ภายในซอยลาดพร้าววังหิน สี่สิบเจ็ด แยก หก
หลังเจ้าตัวตัดสินใจกระโดดลงมาจากระเบียงห้องพักชั้นเจ็ด
ท่ามกลางความโศกเศร้าของแฟนสาวและครอบครัว
โดยนางสายพินดิงซิงตุง

ได้ซื้อห้องที่คอนโดและอาศัยอยู่กับแฟนสาว
ซึ่งเป็นผู้พิการทางด้านสายตาเหมือนกัน
ซึ่งในทุกวันทั้งคู่จะจูงมือกันออกไปเล่นดนตรี
หมวกตามสถานที่ต่าง
นอกจากนี้ทั้งคู่ยังดูรักกัน
และไม่เคยเห็นว่ามีปากเสียงกันเลย
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านั้น
ขณะที่เธอนั่งอยู่ข้างอพาร์ทเมนต์
ได้ยินเสียงคนบอกให้เธอไปช่วยคนหกล้ม
เธอก็เอกใจว่าแค่หกล้มคงจะไม่เป็นอะไรมาก
กระทั่งคนงานก่อสร้างตะโกนมาบอกอีกว่า
ไม่ใช่คนหกล้มแต่เป็นคนตกตึก
เธอจึงรีบวิ่งมาดูพบว่าเป็นนายสมาน

ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องหึงหวง ที่ได้ข่าวมาก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าเขา ว่าเหมือนกับว่าแฟนเขาแบบแฟนเก่าเขาออกมาอะไรเงี้ยมาแล้วทีนี้เขาก็เลยไปหากันแต่ว่าพี่ก็ถามว่าเออเขาไปอยู่ด้วยกันไหมแต่ญาติเขาที่เป็นพี่น้องกันบอกไม่ได้
กันเขาพี่น้องคนนี้เขาบอกว่าไปอยู่กับพี่น้องไม่ได้ไปอยู่กับแฟนเก่าอะไรประมาณนี้แต่อยู่อยู่ก็คือไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ยกระโดดลงมา ขณะที่ญาติของแฟนสาวนายสมาน
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เปิดเผยกับตำรวจสนโชคชัยว่า
ทั้งคู่ได้ทะเลาะกันถึงขั้นรุนแรง
จนเธอต้องรีบขับรถจากบ้านที่จังหวัดจันทบุรี
มารับแฟนนายสมานกลับไปอยู่ด้วยกัน

เธอจึงพาแฟนนายสมานมาส่งที่ห้องพัก
เมื่อมาถึงทั้งคู่ก็นอนกอดกัน
ที่แฟนของนายสมานจะบอกว่า
นายสมานตัวร้อนให้ไปหาหมอรักษา
จู่นายสมานก็ลุกขึ้นจากที่นอน

แล้วกระโดดลงไปจนเสียชีวิต
ตอนที่โดดนี่มีใครเห็น หนูเห็นค่ะ หนูว่านอนเล่นอยู่บนนี้ พอมาถึงปุ๊บเขากอดแอมอยู่ตรงนั้นอะตรงที่พี่หญิง ใช่ อ๋อแฟนก็อยู่ด้วย แฟนเขา
แต่หนูกลัวหนูก็วิ่งเข้าห้องน้ำเขาก็เหมือนแอมเขาบอกต้าตาตัวร้อนนะไปหาหมอ

ว่าผู้ตายกระโดดลงมาจากชั้นที่เจ็ด
ปมเหตุมาจากมีปัญหากับภรรยา
แต่อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวน

ยาของผู้ตายมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
และรอผลการตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน